ตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นพร้อมกับแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกายที่บ้านในถนนพิมพสุดตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ
ลักษณะบ้านเกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นแบ่งเป็นห้องเช่าค่ะ
ลานคอนกรีตหน้าบ้านก็มีกองเลือดแล้วก็หยดเลือดเป็นจำนวนมาก
ที่ห้องนอนชั้นสองพบศพนางสุจริตเกรดสกุลวัยเจ็ดสิบปีนะคะ
มีบาดแผลที่ใบหน้าแก้มขวาต้นคอเหนือหัวไหล่รวมรวมแล้วเนี่ยสิบกว่าแผลได้ ครับ
คนก่อเหตุก็คือแฟนของเขาอะค่ะนายสุปันเขียวสดอายุหกสิบเอ็ดปี
คนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะข้อมือขวาเนี่ยถูกบาดลึกถึงเอ็น
แล้วก็นิ้วมือข้างซ้ายด้วยตำรวจก็นำตัวไปทำแผลแล้วก็ดำเนินคดี
พันตำรวจเอกปรีชาเก่งสารีกิจผู้กำกับการสภเมืองขอนแก่นเนี่ยบอกว่าคุยกับพยานแล้ว
เขาบอกสองคนนี้รู้จักกันมานานคบหาเป็นแฟนฝ่ายหญิงมักจะมาหาฝ่ายชายที่บ้านคือ
ห้องพักเนี่ยเป็นห้องพักฝ่ายชายนะคะฝ่ายหญิงมาหาห้องพักมาหาฝ่ายชายที่ห้องพักอยู่บ่อยครั้งคือมานวดให้แล้วฝ่ายชายก็จะจ่ายเงินให้
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยฝ่ายหญิงก็เดินทางมาหาผู้ชายตามปกติค่ะแต่ปรากฏว่าครั้งนี้เกิดทะเลาะกันรุนแรงแล้วทางผู้ตายนะคะถือมีดพุ่งเข้าไปจะทำร้าย คนก่อเหตุ
ก็เลยมีการยื้อแย่งมีดกันแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยนายสุปันก็เลยเอามีดฟันเข้าไปที่หน้าของนางสุจริตแล้วก็เป็นแผลชะกันอยู่หลายแผลเลย
เพื่อนบ้านเห็นก็รีบแจ้งตำรวจแล้วก็ปฐมพยาบาลฝ่ายชายนำส่งโรงพยาบาลนะคะเบื้องต้นคิดว่ารักษาตัวที่โรงพยาบาลประมาณสัก สามถึงสี่ วันก็น่าจะนำตัวมาสอบปากคำได้แล้ว
คุณจิรายุทธ์บุญชูค่ะลงพื้นที่ไปเมื่อเช้านะคะไปที่บ้านหลังเกิดเหตุก็มีการทำความสะอาดเรื่องของคราบเลือดอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ
ก็ได้คุยกับคนดูแลห้องเช่าค่ะเธอบอกว่าก็เห็นนางสุจริตเนี่ยจะนั่งสามล้อมาหานายสุปันที่ห้องเช่า
จริงวันเกิดเหตุเธอยังตะโกนถามอยู่เลยบอก
มาทำไมช่วงนี้มันโควิดไม่อยากให้คนนอกเข้ามา
แต่เธอบอกว่านางสุจริตก็ไม่ได้สนใจอะไร
ก็เดินขึ้นไปที่ห้องนายสุปันตามปกติ

จับใจความไม่ค่อยได้หรอกว่าทะเลาะเรื่องอะไร
แต่ด้วยความที่ลักษณะบ้านเนี่ยพื้นมันเป็นพื้นไม้
ได้ยินเสียงปึงปังปึงปังดังมาก
แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นฆ่ากันตาย
เพราะอายุอนามเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบกันแล้วนะคะ
สักพักหนึ่งนายสุปันเดินลงมาในสภาพเลือดท่วมตัวเลยค่ะ
แล้วบอกให้ขึ้นไปดูนางสุจริตข้างบนหน่อย
เธอก็รีบวิ่งขึ้นไปดูโอ้โหนอนจมกองเลือดแล้วค่ะ
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
เธอบอกว่าก็รู้แหละว่าสองคนนี้เป็นแฟนกัน
แต่ก็ไม่เคยเห็นทะเลาะกันแล้วก็ไม่เคยเห็นทะเลาะกันหนักขนาดนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งตลอดระยะเวลาสองปีที่นายสุปันเช่าห้องอยู่เนี่ย
บอกก็เห็นว่าเป็นคนปกตินะจิตใจดีไม่เห็นมีปัญหาทะเลาะอะไรกับใคร
ไม่คิดว่าจะกล้าก่อเหตุแบบนี้
ว่าผู้หญิงน่ะจับมีดก่อนสิมาขาเรามันเป็นไงนั่นกันรับมีดไปเพราะว่ามือเราสองอันนี่เลียดเต็มดีว่าดีมือมือเก็บมืออย่างมือขาดก็บอกว่าถึง ผู้หญิงคนนี้มาหาพ่อใหญ่บ่อยไหมครับแม่ นานๆที เรื่อยๆค่ะ นานๆทีมาเรื่อยๆแต่แต่ว่าบ่อยบ่อยอยู่เลยเรื่อยๆโดนๆก็มา

คุณจิรายุทธ์ยังได้คุยกับนายสัมพันธ์นะคะลูกชายของนางสุจริตผู้ตายด้วย
ก็บอกว่าก็รู้ว่าแม่คบกับนายสุปันเพราะว่าเคยถามแม่
ถามแม่ตรงว่าผู้ชายคนนี้ใครแม่ก็บอกว่าเป็นแฟน
เขาก็บอกเขาก็ไม่ห้ามนะเพราะว่าก็น่าจะเป็นความสุขบ้านปลายชีวิตของแม่
เห็นว่าอายุก็มากแล้วก็ไม่ได้กีดกันอะไร
ซึ่งเขาก็ตามไปสืบเหมือนกันว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เป็นคนยังไงเป็นคนดีหรือเปล่า
จะมาหลอกแม่ไหมนะคะก็เห็นว่าก็ทำงานเป็นรอปภ.
ไม่ได้มีเจตนาจะมาหลอกแม่ก็เลยปล่อยให้คบหากัน
แม่เนี่ยก็จะไปหาแฟนอยู่บ่อยเหมือนกันแต่ไม่ค้างคืน
แต่ช่วงหลังเนี่ยโควิดสิบเก้าระบาดแม่ก็ไม่ได้ไปหาเลยนะคะ
ส่วนวันเกิดเหตุเนี่ยเขาออกไปทำงานนอกบ้าน
มารู้อีกทีนึงก็คือคนในหมู่บ้านมาเล่าให้ฟังแล้วนะคะ
ว่าแม่เนี่ยถูกแฟนแทงเสียชีวิตค่ะ
เขาบอกตอนนั้นนะเขาขึ้นมากเขาโกรธมาก
ตอนเช้าตำรวจเรียกเขาไปสอบปากคำ
แล้วก็ให้ดูรูปบาดแผลของแม่ที่ทั้งถูกฟันแล้วก็แทงหลายสิบแผล
เขาบอกโอ้โหผมจำหน้าแม่แทบไม่ได้อะ
แถมคำให้การของผู้ต้องหาบอกเป็นการป้องกันตัว
ผมไม่เชื่อว่าป้องกันตัว
แม่ผมอายุเจ็ดสิบผลักทีเดียวก็ล้มแล้ว
ทำไมต้องมาฟันกันถึงสิบแผลขนาดนี้
ผมเข้ามาพอดี
ก็แฟนก็วิ่งไปบอกที่จอดรถว่า แม่โดนแทงให้รีบออกไปดูอยู่บขศผมก็ บิดไป
ครับพี่ พอมันไปเห็นสภาพตรงนั้นเป็นยังไงบ้างพี่ คือจะเข้าไปฆ่าบักหานั่นแหละ

แต่อย่าเข้าไปหาศพแม่ก็เข้าไปไม่ได้

เขาเอารูปให้ผมดู
คือแม่เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ที่แกจะไปแทงผู้ชายคนนี้

แล้วแทงแทงนี่ไม่ใช่แทงตามท้องหรือขา

มันแค่ผลักออกแล้วแทงที่อื่นก็ได้
นี้มันแทงทะลุคั่วหัวใจเลยครับ

ซึ่งคดีนี้นายสุปันผู้ต้องหาก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะคะ

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะคะ
บอกว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันหนักเนี่ยคือเรื่องเงิน